มีน มีน โอ้ เฮ้ย

นี่คือความรุนแรงของฤทธิ์ยาทรามาดอล

เพื่อนมาชวน แล้วผมก็ลองกินดู
เปิดโปงภัยร้ายยาทรามาดอลที่กำลังระบาดอยู่ในหมู่วัยรุ่น
ทรามาดอลรักษาหรือเสพติด
ติดตามได้ในรถปลดทุกข์วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้